คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่ำคืนสุดท้าย
ที่ครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจในวันนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะยังคงมีคนดังในวงการบันเทิง
เดินทางมาที่วัดมกุฎกษัตยารามราชวรวิหารกันมากมายนะคะ
ซึ่งก็เดินทางมาไว้อาลัยต่อการจากไปของผู้กำกับดังคุณตะนิรติศัย

ทั้งคุณอาดวงดาวจารุจินดา

ฮิวโก้จุลจักรและคุณฮาน่าภรรยาก็มาด้วย
รวมไปถึงคุณปราบปราบประดนค่ะ
โดยก่อนที่จะเริ่มพิธีสวดพระอภิธรรม
ทางครอบครัวก็ได้รับพวงหลีดจากท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น
ซึ่งท่านผู้หญิงเนี่ยเคยร่วมแสดงละครดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินนะคะ
โดยท่านผู้หญิงพลอยไพรินค่ะได้ร่วมแสดงเป็นนางเอก
แล้วก็มีพี่ป๋อนัทธวุฒิรับบทพระเอกในตอนนั้นด้วย
ซึ่งก็สร้างความปราบปลื้มใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ
ทางด้านอานัทลาพาณิชย์ก็เป็นอีกพระเอกหนุ่มนะคะ
ที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องกษัตริยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลายคนยังจำได้
ซึ่งก็เป็นผลงานของพี่ตะเช่นกัน
อานัทเนี่ยเล่าว่ามีความผูกพันกับพี่ ตะอย่างมาก นะคะ ได้เห็นว่าข้าเป็น ศัตรูกับเจ
ร่วมงานละครด้วยกันมาหลายเรื่อง
ซึ่งพี่ตะและผู้ใหญ่ในกันตนาคือคนที่ทำให้อานัท
มีคนรู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ผมเกิดได้ผมมีชื่อเสียงได้เข้าวงการได้
ก็เพราะว่าพี่อยู่ครอบครัวกันนานนี่แหละครับ

เป็นคน แนะนำเป็นคน สั่งสอนผมมาตลอดนะครับ
ก็ขอขอบคุณครอบครัวนี้มากครับผม
ไม่ได้เจอแกมานานพอสมควรนะครับ
คิดถึงแล้วกันพี่ขอให้พี่เดินทางดีๆแล้วก็ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองแล้วกันครับขอบคุณครับ ถือว่าแจ้งเกิดเลยเนาะตอนนั้น น่ะพี่อานัทน่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะดังมากนะ ทางด้านอดีตนาง
กดังยุคเก้าสิบอย่างพี่อุ้ยสุธิตาและพี่ปิงปองสแกวัน
และกลุ่มนักแสดงจากเรื่องสายฟ้าสลาตันตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโด่งดังมากนะ
ใช่ค่ะ สามสิบกว่าปีใช่ค่ะพี่แจ๊ค สามสิบกว่าปีเลย
เป็นละครที่พี่ตะเป็นผู้กำกับเขาก็เดินทางมาร่วมไว้อะไรด้วยนะ
ซึ่งพี่อุ้ยเนี่ยก็เป็นตัวแทนขอบคุณพี่ตะที่เปรียบเสมือนครู
แล้วก็เป็นพี่ชายที่ทำให้ทุกคนได้มาเจอกัน
แล้วก็มีสายสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน
เหมือนพี่แจ๊คบอกไป สามสิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ

เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เข้าสู่วงการบันเทิง
ซึ่งก็แนะนำโดยอาตะนั่นเองค่ะ
ดูปูเสือให้ความรู้คือแบบคือคือเราจะมีวันนี้กันไม่ได้เลยถ้าไม่มีอาตา
ขอให้อาภูมิใจในพวกเรานะคะว่าพวกเราด้วยความรักของอาเนี่ยค่ะ
เราก็ยังมีกันและกันจนถึงวันนี้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเวลาห้าโมงเย็นทางครอบครัว
ก็จะมีการจัดพิธีชาปนกิจขึ้นนะคะ ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับการจากไปของผู้กำกับชื่อดังคุณตะนิรติสัยหรือว่า
คุณตะกันตนามาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ